สิบถ้าไม่ออกกูขาดสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามไปไปไปไป ไปไปไป

ว้าย

ราชมีประตูที่เป็นกระจกอะค่ะทางเข้าโรงพักแตกเสียหายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วมันก็
มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอยู่พักใหญ่เลย
ซึ่งจริงแล้วก็มีความพยายามในการเจรจากันอยู่
สักครู่หนึ่งนะคะจนเหตุการณ์สงบลง
นอกจากนี้กลุ่มมวลชนยังได้มีการนำสีแดงมาสาดใส่
ตามบันไดทางเดินและกำแพงของโรงพัก
จนก็จะเห็นนี่แล้วก็ที่ภาพด้วยค่ะ
ภาพของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

เดี๋ยวจะมีภาพบันไดนี่นี่นะคะบันไดทางเดินและกำแพง
จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ
มีรถตำรวจสองคันที่เสียหายไปด้วย
แล้วก็สารพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงพักด้วยนะคะ
มวลชนปักหลักกันจนถึงค่ำค่ะ
คือกลุ่มมวลชนเขาบอกว่าเขาอยากจะคุย
เขาอยากจะพูดคุยเจรจาทวงถามตำรวจหน่อย
เกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหากับเยาวชนอายุสิบห้าปี
ที่ถูกคุมตัวที่สถานพินิษฐ์ในคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่ง
แต่ก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงอะค่ะสองชั่วโมงกว่าก็ยังไม่ได้มีการเจรจาอะไรกัน
กลุ่มมวลชนก็เลยยิ่งไม่พอใจนะคะบุกขึ้นไปบนโรงพักแล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีก
สุดท้ายตำรวจควบคุมตัวมวลชนบางส่วนค่ะ

หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวแบมกับตะวันและมวลชนรวมทั้งหมด

ออกไปทางประตูด้านหลังของโรงพักเพื่อนำไปสอบปากคำแล้วก็แยกคุมขังสามโรงพักค่ะ
สอนอทุ่งสองห้องก็จะมีแบมกับตะวันนะคะ
สนฉลองกรุงก็จะมีออยบังเอิญแบงค์นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ค่ะ

ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นต่อเนื่องไปจนถึงดึกเลย

วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่สอนอสำราญราช
ก็ยังมีร่องรอยอย่างที่เห็นบนพื้น

ที่พื้นที่ด้านหน้าที่ทางเข้า
ประตูกระจกก็พังเสียหาย
ประตูกระจกแตกอะนะคะ
ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบตรพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์
มาสำรวจพื้นที่และสำรวจความเสียหายค่ะ
แล้วก็มีตำรวจบาดเจ็บด้วยนะคะ

ก็มีการพูดคุยให้กำลังใจตำรวจ
แล้วก็ฝากถึงกลุ่มมวลชนว่าอยากจะให้ใจเย็น
อยากจะให้เห็นใจตำรวจผู้น้อยชั้นประทวนด้วย

ทรัพย์สินของตำรวจก็เสียหาย
ทางด้านของผบหมู่สนสำราญราชสิบตำรวจโทนันทนันสุธรรม

แล้วก็ให้ข้อมูลว่าระหว่างกำลังปฏิบัติหน้าที่
มวลชนสาดสีคว่างปลากระป๋องสีเข้ามาในโรงพัก

แต่ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องจนเหตุการณ์สงบค่ะ เอาเลือกตั้งเต็มที่นะ คนที่เครื่องอยู่ประมาณอยู่ประมาณปากประตูเนี่ยครับที่ผมสังเกตเห็น มันก็มันเข้า
ด้านข้างครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคน เครื่อง น่าน่าจะครับ แล้วก็เครื่องปุ๊บผมได้รับบาดเจ็บแล้วเลือดเลือดออก อาศัย ช่วงที่เราเผลอหรือว่า
เลือดด้วยสีด้วย เขาก็ชุลมุนแล้ว
ผมก็หลังจากนั้นก็มึนครับพี่จำจำไม่ค่อยได้ครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อ ช่วงบ่ายที่ผ่านมา เปลี่ยนด้วยเครื่องอยู่ประมาณ
ตำรวจสอนอทุ่งสองห้องได้ควบคุมตัวแบมและตะวัน
ขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
ตะวันถูกนำตัวลงมาขึ้นรถเป็นคนแรกหันมาตะโกนฝากให้สื่อมวลชนตามเรื่องของเยาวชนวัยสิบห้าปีที่ตอนนี้ถูกคุมขัง
เนื่องจากเหลือเวลาอีกห้าวันจะเปิดเรียนแล้วนะคะ
แบมก็ได้มีการชูสามนิ้วฝากตรวจสอบการทำงานของตำรวจเกี่ยวกับการดำเนินคดีกับเยาวชนวัยสิบห้าปีเช่นเดียวกัน
พอเดินมาใกล้ๆเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนจากการชูสามนิ้วเป็นการชูนิ้วในลักษณะของการตำหนิต่อว่านะคะ
ระหว่างที่รถคุมตัวออกจากโรงพักเพื่อนำตัวไปฝักขังที่ศาลอาญารัชดา
ตะวันและแบมพยายามตะโกนขอให้มีการปฏิรูปตำรวจฝากสื่อมวลชนตามเรื่องเยาวชนวัยสิบห้าปีให้ด้วยค่ะ
ปฏิรูปตำรวจไปยก ไปยก ไปเยาวชนไปยก ปฏิรูปตำรวจ
คุณผู้ชมคะศาลพิจารณาคำร้องแล้วนะคะ
อนุญาตให้ฝากขังตะวันแบมและพวกรวมเก้าคน
ทีนี้ค่ะทางทีมทนายความเตรียมจะยื่นประกันตัวในลำดับต่อไปค่ะ ครับ